คุณผู้ชมไปดูข่าวนี้กันหน่อยน่ากลัวมากเลยนะคะ
ยังไม่แน่ใจผู้หญิงคนนี้ไปนั่งทำอะไรอยู่ตรงรางรถไฟ
แล้วปรากฏว่ารถไฟบรรทุกสินค้าผ่านมาทับขาเธอทั้งสองข้างขาดเลยค่ะ
คือไปนั่งทำอะไรอยู่ตรงนั้นในช่วงเวลาประมาณสักตีหนึ่งกว่านะคุณผู้ชม
ในเช้ามืดของวันนี้นะคะนี่แหละค่ะเป็นสถานีรถไฟเมืองพัทยาที่ตำบลหนองปลือ

ที่ต้องพยายามเข้าไปช่วยเหลือนะคะ

จนถึงปลายเท้าของเธอทั้งสองข้าง
ถูกรถไฟเหยียบจนขาดเลย

ทะลักไปทั่วบริเวณตรงนั้นเลย
รีบห้ามเลือดแล้วนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลค่ะ

ชื่อคุณเจธพันธ์อายุสี่สิบสี่ปี

บอกว่าผมเนี่ยกำลังขับขบวนรถไฟคันนี้

จะไปส่งที่อำเภอมาพตะพุธจังหวัดระยอง
มาถึงจุดนั้นความที่มันมืดตีหนึ่ง
ผมไม่เห็นหรอกว่ามีคนมานั่งอยู่ตรงรางรถไฟ
จนกระทั่งรถไฟผ่านไปแล้ว

เหยียบหรือทับกับวัตถุอะไรบางอย่าง

ก่อนจะพบว่ามีร่างของผู้หญิงนอนจมกองเลือด
แล้วขาขาดทั้งสองข้าง
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาทำการช่วยเหลือนะคะ

ต้องรอให้คนเจ็บในอาการดีขึ้นก่อน
ตอนนี้กำลังเข้าทำการผ่าตัด

มานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้
สอบถามญาติคนเจ็บนะคะพบว่า
คนเจ็บนะคะนางสาวกรองทองเป็นคนสติไม่ดีค่ะ
แล้วก็ต้องรอดูว่า
ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าหรืออะไรหรือไม่

ดื่มเหล้าจนเมาแล้วมักจะไปนั่ง

ยังไปพบว่ามีขวดเหล้าแตกอยู่ตรงที่เกิดเหตุด้วย